อาจารย์พระวันแสงสุนทรมาทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับเราด้วยนะฮะ

เมื่อกี้เห็นใจยังเลยคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าฟังข่าวแล้วไมเกรนขึ้นแล้วค่ะน้องเบิร์ต ใจเย็นใจเย็นคือมันเป็นสถานการณ์เราก็ต้องรู้ไปด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของการขึ้นเฮลิคอปเตอร์วันก่อนจำได้ไหม ใจเย็น
เขาพาภรรยาขึ้นเฮลิคอปเตอร์อันนั้นถูกสั่งเด้ง
แต่เด้งแบบว่าคือไปรอตรวจสอบข้อที่จริงนะฮะครับผม
ส่วนอีกกรณีหนึ่งคราวนี้เกิดขึ้นกับเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีการนำภาพนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าใส่เสื้อผัวแล้วขึ้นบินได้
เป็นเรื่องสิครับคุณผู้ชมฮะเพจหมาเฝ้าบ้านนะฮะปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาตามติดเลยนะ
เขาเอามาโพสต์มาแชร์เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับพาผู้หญิงคนหนึ่ง คือเป็นคนนอกแหละ
เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบินตรวจสภาพป่า
โดยคุณสุภาพสตรีเนี่ยสวมใส่เครื่องแบบนักบินฮะ โดยเขียนข้อความระบุว่า
เจ้าหน้าที่หน่วยบินพิทักษ์ป่าบ้านโป่งพาเมียผอโรงเรียนในสังกัดสพปนครศรีธรรมราช
เขตหนึ่งขึ้นบินสำรวจด้วยเครื่องประจำหน่วย ให้เมียใส่เสื้อตัวเองมีชื่อระบุสังกัดชัดเจน
ใส่แล้วบินได้ ย้ำว่าที่ผมอ่านไปนี้คือที่เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเอามาโพสต์นะครับ
แต่ว่าต่อมาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ได้รับการยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ที่ปรากฏในภาพไม่ใช่บุคลากรของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง
เนื่องจากทางสำนักไม่ได้มีหน่วยบินพิทักษ์ป่าบ้านโป่งครับ
ล่าสุดครับหัวหน้าชาติชายศรีแพ้วนะฮะหัวหน้าสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าที่หนึ่งภาคกลาง
ทำรายงานชี้แจงเรื่องนี้ต่อผู้บังคับบัญชาระบุว่า
เจ้าหน้าที่ที่ปรากฏในภาพคือนายพัฒนายุทธ์เพชรมณี
ท่านเป็นพนักงานพิทักษ์ป่าสังกัดสปปหนึ่ง
แล้วก็ภาพนี้เนี่ยถ่ายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยหน่วยมีแผนที่จะต้องบินสำรวจตรวจสอบสภาพป่า
บริเวณอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
หลังจากบินเสร็จสิ้นแล้วเสร็จภารกิจแล้ว
เครื่องก็มาลงจอดที่เขื่อนวชิลาลงกร
นายพัฒนายุทธ์จึงขออนุญาตกัปตันพาภรรยาขึ้นไปถ่ายรูปบนเครื่องบิน
ยืนยันว่าเป็นการถ่ายรูปเล่นไม่ได้ขึ้นวินจริง
แต่ว่าทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านไม่สิ้นสงสัย
ไม่หยุดครับนะฮะคุณผู้ชมเขาก็เลยถามโดยจับผิดในภาพ
คุณผู้ชมดูภาพของหลังผู้หญิงท่านนี้นะฮะ
คือบอกว่าไม่ได้ขึ้นบินใช่ไหมจอดอยู่เฉย
ใช่ไหมแล้วไอ้ภูเขากับก้อนเมฆเนี่ยมันเป็นพร็อพที่ทำเหมือนซะละเกินนะฮะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวลองดูว่าทางหน่วยงานต้นสังกัดจะชี้แจงอีกครั้งว่ายังไงหรือไม่นะฮะ
ถ่ายยังไงให้เห็นก้อนเมฆ
เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์กราฟิกมันก็ทำได้แต่กรณีนี้ผมไม่รู้นะ
ตั้งข้อสังเกตกันไปนะฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบนะฮะ ครับ